คุณผู้ชมคะเรื่องของมิจฉาชีพเรานำเสนออยู่ต่อเนื่อง
คราวนี้เนี่ยเหยื่อเป็นธอมคนหนึ่ง
ไปรู้จักกับผู้หญิงหน้าตาสวยเลยนะ
ผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็มีการนัดเจอกัน

แล้วใช่พอเจอหน้ากันค่ะ
รู้หน้าไม่รู้ใจจริงแม้ว่าน่าจะสวยตรงปก
แต่ว่าฝ่ายธอมเนี่ยนะฝากกระเป๋าแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปซื้อของก่อนสุดท้ายค่ะ
กลับมาอีกทีหนึ่งกระเป๋าหายไปเลย
หน้าสวยตรงปกแต่ใจไม่สวยไม่สวยตรงปก
แล้วผู้เสียหายคือคนนี้เธอบอกว่า
เหลือตังค์ติดตัวอยู่ห้าบาท
เงินเกือบห้าพันในกระเป๋าเนี่ยหายไปกับสาวสวยคนนั้นหมดเลย
ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยนะคะก็คือคุณพรสุดาแนวพนาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ก็ไปแจ้งความที่โรงพักหาดใหญ่เลย
บอกกับตำรวจค่ะรู้จักผู้หญิงสวยคนนึง
ชื่อว่านัจจาวีอายุสามสิบเอ็ดปี
ก็ติดต่อกันคุยกันผ่านทั้งแชทในเฟซบุ๊กอะค่ะ
คบหากันผ่านทางโซเชียลมาประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนแล้ว

เขาบอกแบบนี้ว่าเขาเปิดร้านคาราโอเกะอยู่ที่หาดใหญ่

แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวข้ามไปเที่ยวมาเลเซียด้วยกัน
พอนัดกันเรียบร้อยปั๊บเนี่ยฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยนะ
คุณพรสุดาเนี่ยนะเดินทางออกจากบ้านที่นนทบุรี
มาหานางสาวนัชวีที่หาดใหญ่
พอมาถึงได้เจอหน้ากันจริงค่ะ
หน้าตาก็สวยตรงปกตามรูปโปรไฟล์เลย
ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะทางด้านคุณพรสุดาเนี่ย

อะฝากกระเป๋าไว้แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ปรากฏว่าพอกลับมาเนี่ยนางสาวนัจวี
ที่รับฝากกระเป๋าอยู่เนี่ยนะสาวสวยเนี่ยนะหายไปแล้ว
เธอก็บอกว่าโอ๊ยตอนนั้นเนี่ย
ยืนรออยู่นานมากเลยว่าเอ๊ะไปไหน
เดินไปซื้อของที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่เจอ
โทรศัพท์ไปหานางสาวนัชวีก็ติดต่อไม่ได้ค่ะ
ตอนนั้นน่ะรู้แล้วโดนซะแล้ว

บอกว่าให้ช่วยพาแจ้งความกับตำรวจหน่อย
แล้วก็ถามว่าในกระเป๋าที่ไปฝากเขาไว้ค่ะ

เธอบอกว่ามีเงินสดอยู่กับ ห้าพัน
มีพวกเอกสารส่วนตัวบัตรเบิดต่างแล้วก็พาสปอร์ตด้วยค่ะ
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็ได้ลงบันทึกประจำวัน

รวมถึงมีการประสานขอตรวจกล้องวงจรปิด

จะหาเบาะแสของผู้หญิงสวยคนนี้นางสาวนัจวีเนี่ย
ส่วนทางด้านเหยื่อคือคุณพรสุดาเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ช่วยเหลือให้เดินทางกลับบ้านที่นนทบุรีแล้ว
แล้วเดี๋ยวตามต่อนะคะว่าแหมมิจฉาชีพรายนี้